เพราะตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังรอพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ไม่ใช่แค่สามศพที่เจอฝังดินอยู่กับในบ่อน้ำนะคะ
คือถ้าเกิดมีหลักฐานเพิ่มตำรวจก็จะขออนุมัติศาลออกหมายค้น
ไปตรวจค้นเพิ่มโดยเฉพาะต้นมะม่วงแต่ว่าพื้นที่ยี่สิบไร่
ต้นมะม่วงห้าสิบกว่าต้น ไม่รู้จะต้องไปไล่ดูตรงไหนนะคะ
เพราะว่ามีพยานบอกว่าคาดว่ามีศพผู้ชาย
ฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วง เป็นแรงงาน ผู้ชาย
แต่ตำรวจบอกว่าข้อมูลมันต้องแน่นกว่านี้หน่อยถึงจะขออนุมัติศาลออกหมายค้นได้
พระอาจารย์วันลบฐานวโร พระวิปัสนาจารย์สำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประธานพรอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

คือตั้งใจมาเลย หลังจากดูข่าว ตั้งใจมา
พอไปถึงพระอาจารย์วันลบบอกว่าสัมผัสได้ค่ะ
ว่ามีวิญญาณค่ะ เป็นวิญญาณของผู้หญิง สามถึงสี่ คน
เจอศพตอนนี้คือสามนะคะตำรวจบอกเบื้องต้นอย่างน้อยคือสาม
แต่พระอาจารย์บอกว่าวิญญาณผู้หญิงน่าจะสามถึงสี่
วิญญาณเหล่านี้ออกไปไหนไม่ได้ เพราะยังไม่มีญาติมาเชิญวิญญาณออกไป
ท่านก็เลยเอาทูบไปดอกหนึ่งนะคะ

บ่อน้ำพื้นที่สองไร่ที่เจอกระดูกอะค่ะ
รอบหนึ่งสามร้อยกว่าชิ้นอีกรอบหนึ่งเป็นกระดูกอยู่ในหีบ

จุดทูบนะคะแล้วก็เดินไปรอบบ่อน้ำ
สวดกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วย
พระท่านบอกว่าจะต้องปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุขติ

ลา เวลางานศพสวดอะไรพวกนี้ก็จะ อ่าเป็นบทที่สวดในงานศพ
ใช้บทนี้นี่แหละ ทีนี้ค่ะ พอพระอาจารย์วันลบทำพิธีเสร็จ
บอกกับคุณจิรายุทธ์นักข่าวของเรา ว่ายังไงฮะ
วิญญาณที่สัมผัสได้เป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบปี สองถึงสามคน
แล้วก็มีวิญญาณผู้หญิง อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีอีกหนึ่งคน
พระอาจารย์ท่านบอกว่าแม้จะสวดมนต์แผ่เมตตาให้
วิญญาณเหล่านี้ยังไม่ไปไหนเพราะพิธีกรรมที่ทำไปในวันนี้
ไม่พอที่จะปลดปล่อยได้ ก็เลยอยากจะขออนุญาตเจ้าของบ้าน
ก็คือป้าของในไอซ์ค่ะ เพื่อให้ปักกรดนั่งวิปัสนากรรมฐาน
ส่งบุญกุศลให้กับวิญญาณในบ้านของในไอซ์ไปสู่สุขติ
แต่ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านนะ ท่านบอกว่าจะขอไปปักกรด
วิปัสนากรรมฐานในวันเสาร์นี้หนึ่งกุมภาพันธ์เพราะเป็นวันพระ
ส่งผลดีกว่าจะได้สื่อสารกับวิญญาณเหล่านี้ได้ด้วย
คือว่าหลวงพ่อมีความรู้สึกว่า เขาอยากจะเจอญาติพวกพี่น้อง ที่อยู่ที่นี่
แล้วนี่มันเขาไม่ให้เข้าไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
มีความรู้สึกว่าว่าเหมือนเป็นวิญญาณถูก ถูกกักขังไว้
แล้วก็เขาไม่รู้จักญาติพี่น้องเราก็อยากจะเขาอยากจะปลดปล่อย
อยากจะไปหาพี่น้อง ก็ให้พระวิปัสสนาแล้วก็นั่งกรรมฐานแล้วก็จะรู้
คนชื่อไอนี่เขาสามารถจะฆ่าเฉพาะผู้หญิง อืม จะฆ่าเพราะผู้หญิง
มีอายุประมาณยี่สิบขึ้นอะยี่สิบ ที่เราสัมผัสได้ที่เราเห็นนะ
ใช่ถ้าเป็นกลางคืนนี้โหยิ่งดีเลยกลางคืนนี้ยิ่งจะสัมผัสรู้เลยอืม
อืมแต่ว่าในเรื่องของทางคดีความนะคะทางตำรวจบอกกับทีมข่าวของเราว่า
เบื้องต้นนะตอนนี้ก็คือสามศพนะคะที่เจอในบ้านในไอซ์
ก็คือน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฝังดินอยู่แล้วก็อีกสองศพที่ไปเจอในน้ำนะคะ
ส่วนที่บอกว่าคาดว่าจะมีอีกหนึ่งศพฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วง
แล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานกับในไอซ์ถูกในไอซ์ฆ่าเนี่ย
ตำรวจบอกว่าต้องหาหลักฐานให้มากกว่านี้ถึงจะขอหมายค้นได้
ดังนั้นตอนนี้ในไอซ์ถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหา
เพราะว่ากระดูกที่เจออีกสองศพที่เป็นกระดูกในน้ำเนี่ย
ยังระบุไม่ได้เลยว่าเป็นใครยังระบุตัวตนไม่ได้
ความคืบหน้าคดีเนี่ยเดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้
แต่ว่าตรงที่พระอาจารย์วันลบ ไปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ในพื้นที่บริเวณบ้านของในไอซ์เนี่ยเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ
ว่าจุดที่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวดูภาพของพระอาจารย์อีกทีหนึ่งนะ
ตรงตรงช่วงเดินเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยเป็นช่วงด้านหลังบ้านของในไอซ์
ค่ะสุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ย
บ้านเขาเนื้อที่กว้างใหญ่ยี่สิบไร่ได้นะครับ
แต่ด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่เราทราบและตามข่าวมาตลอดว่าจะมีอพาร์ทเมนต์
ใช่ค่ะ อ่าซึ่งป้าเล็กป้าของในไอซ์เนี่ย
ช่วยดูแลอยู่แล้วก็ดูแลในไอซ์ไปในตัวด้วยเพราะว่าพ่อกับแม่เขาไม่อยู่แล้ว
จุดเนี้ยจะมีประตูแล้วก็เปิดอยู่เพราะว่าคนที่เขาพักอาศัยในอพาร์ทเมนต์เนี่ย
เขาจะเดินเข้าเดินออกไปซื้อข้าวซื้อของเดินเข้าเดินออกซอยอะไรแถวนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะเข้าไปกันได้
ใช่ค่ะไม่ได้เข้าไปถึงด้านในที่เป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านเขานะคะ
อย่างที่พระท่านบอกว่าถ้าเกิดจะไปนั่งวิปัสนากรรมฐานจริงก็ต้องขออนุญาตป้าเล็กอะ
ใช่ตำรวจจะไปยังต้องขอหมายค้นจากศาล
เพื่อจะไปตรวจสอบพื้นที่นะครับอันนี้เรียนให้ท่านเข้าใจตรงนี้
เดี๋ยวสงสัยว่าพระท่านเข้าไปได้ยังไงเข้าไปถึงตรงไหน อ่า
ขณะที่พระอาจารย์วันลบบอกว่าเนี่ยมาเดินเดินดูแถวนี้แล้วก็สัมผัสได้
ถึงวิญญาณมีผู้หญิงใช่ไหมหมดเลยนะ ใช่ค่ะผู้หญิงหมดเลย
อายุสี่สามสี่คนยี่สิบสองสามคนแล้วก็อีกคนนึงอายุสิบสี่สิบห้า
ก็จะคล้ายกับข่าวที่เป็นเป็นข่าวมานะว่ามีคนลักษณะแบบนี้
ผู้หญิงลักษณะแบบนี้ที่หายไปก็แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นที่ชัดเจนเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเจอศพแรกเลยถูกฝังดินคือน้องกุ๊กกิ๊ก น้องกุ๊กกิ๊กนะฮะ
อายุยี่สิบสองปีนะครับหญิงสาวชาวจังหวัดสกลนครนะฮะ
ที่ในไอซ์เคยพามาที่บ้านนะครับแล้วก็บอกว่านี่แหละ
ก็ คือนอกจากเธอจะทำงานไซส์ไลน์แล้วแล้วพามาที่บ้านเนี่ย
อยากให้เธออยู่ด้วยนานระหว่างที่ตัวเองนอนหลับ
ก็ไม่อยากให้หนีไปไหนจับยัดหีบเอาไว้ ค่ะ
เช้ามาน้องกุ๊กกิ๊กที่มีลายศักดิ์เต็มแผ่นหลังแบบนี้เสียชีวิต
ก็เลยเรียกเพื่อนมาให้ช่วยขุดศพขุดดินแล้วก็ฝังศพ
อ่าญาติเขาก็แจ้งความคนหายไว้ไปขุดตอนแรกเลยก็เจอเลยเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพระอาจารย์วัลลบบอกว่าสัมผัสได้ว่าวิญญาณของผู้หญิง
คนนี้ยังอยู่ที่บ้านในไอซ์ยังไม่ไปไหนนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่สกลนคร ก็เลยไปถามญาติญาติ ของน้องกุ๊กกิ๊กหน่อยนะฮะ
ไปเจอคุณแม่ของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับคุณแม่เนี่ยนะฮะอ่า
บอกว่าในไอซ์เนี่ย ที่ วันนี้มีข่าวว่าที่บ้านเนี่ย
พระเดินทางไปที่บ้านแล้วก็สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณนะ
ยังไม่ไปไหนเนี่ยนะครับ แม่ของน้องกุ๊กกิ๊กบอกว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่พระรูปนั้นสัมผัสได้ จะใช่วิญญาณของน้องกุ๊กกิ๊กหรือเปล่า
นะฮะแม่บอกว่าในความรู้สึกของแม่นะ แม่รับรู้ได้ตั้งแต่วันที่ไปรับศพลูกสาว
กลับมาจากกรุงเทพ มาทำพิธีเผาที่วัดที่บ้านเกิดที่สกลนคร
ที่บ้านท่าควายตะบนท่าก้อนอำเภออากาศอำนวย
คือความเชื่อท้องถิ่นถ้ามีผู้ที่เสียชีวิตลักษณะผิดธรรมชาติ
แบบลูกสาวเนี่ยแบบน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะ คนเท่าคนแก่เขาบอกว่าก็ต้องเอาศพไปวัดเลย
ไม่ได้เอาเข้าบ้านเอาศพไปวัดเลยแล้วก็เผาเลยนะฮะ
พอเผาเสร็จก็นิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านมาทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อีกทีหนึ่ง ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของครอบครัว ของน้องกุ๊กกิ๊กรวมทั้งคุณแม่ สบายใจแล้วสบายใจมากขึ้นด้วย
ที่ได้รับศพลูกสาวกลับมาทำพิธีทางศาสนาตามความเชื่อของที่บ้านนะครับ
ก็อาจจะมีบ้างที่ดวงจิตบางส่วนของลูกสาวอาจจะยังอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วมั้ง
ถ้ายังมีห่วงอยู่หรือว่ากังวลอะไรอยู่ก็เลยพระอาจจะสัมผัสได้
แต่สำหรับตัวแม่เนี่ยแม่ก็สัมผัสได้อันนี้แม่น้องกุ๊กกิ๊กบอกนะครับ
แม่ก็สัมผัสได้ว่าลูกสาวกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่ไม่ได้มีความคิดว่า
จะต้องย้อนกลับไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไรที่ที่เกิดเหตุอีก
แต่ว่าด้วยดวงจิตอื่นๆเนาะคนเราเนาะมันมีกี่จิตนะสามสิบสองจิตใช่ไหม ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจิตจิตไหนที่เขายังจะอยู่นู้นเนาะเขาก็อาจจะยัง วนเวียนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไร
อันนั้นก็เป็นโลกแห่งความเชื่อเนาะ ครับ
อย่างที่คุณแม่บอกนะฮะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
ใช่ถูกต้องค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะเรายังต้องหาข้อมูลให้เพิ่มค่ะว่า
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคนหนึ่งอะค่ะ
บอกมาว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า
รู้แค่ชื่อเล่นชื่อว่ามุก ทำหน้าที่ คอยติดต่อสาวไซส์ไลน์ มาให้ในไอซ์ร่วมหลับนอนด้วย
ครั้งหนึ่งก็ห้าพันบ้างหมื่นนึงก็มี
หลังจากนั้นเนี่ยพอติดต่อสาวไซส์ไลน์ให้เข้าไปในบ้านเพื่อร่วมหลับนอนกับในไอซ์เนี่ยนะ
หายตัวไปหลายคนมาก
นางสาวมุกคนนี้นะคะบอกว่ามีคนที่ถูกทรมานล่ามโซ่เอาไว้กับต้นมะม่วงก็มี

บอกว่ามีคนถูกทรมานถูกล่ามโซ่ไว้กับต้นมะม่วง
แล้วเจ้าตัวเขาบอกว่า เคยแบบเข้าไปในบ้านบ้านของในไอซ์นะ
ในไอซ์บอกว่าอย่าเดินไปนะไอ้ตรงที่ว่างตรงในหมอน้ำอะ

ตรงใกล้ใกล้ต้นมะม่วงอะอย่าเดินไปนะ
มุกบอกมุกไม่กล้าเดินไปเลย
จนสุดท้ายเนี่ยค่ะได้ข่าวจากเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเสพยาเสพติดกับในไอซ์
ว่ามีการฝังศพผู้หญิงคนนึงค่ะไว้ที่โคนต้นมะม่วงใกล้กับบ่อน้ำ
แล้วขุดลงไปเนี่ยนะคะขุดดินลึกลงไปประมาณสามเมตรได้
ข้อมูลตรงนี้เป็นการให้ปากคำของสาวไซส์ไลน์คนหนึ่งที่รู้จักกับนางสาวมุก
แล้วก็บอกว่านางสาวมุกเล่าให้ฟังอีกทอดหนึ่ง
แต่ปัญหาก็คือนางสาวมุกเสียชีวิตไปแล้วไง
นางสาวมุกเขาเสียชีวิตไปแล้วดังนั้นที่ได้ข้อมูลมาก็คือ คนที่ฟังจากนางสาวมุกมาอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยไม่สามารถขยายผลไปได้อะค่ะว่าจะไปสอบปากคำใครเพิ่มเติมดี
ต้นมะม่วงที่นางสาวมุกบอกว่าเคยเห็นคนถูกทรมานล่ามโซ่เอาไว้คือต้นไหน
แล้วที่ขุดดินใต้ต้นมะม่วงฝังศพเอาไว้ศพผู้หญิงเนี่ยมันต้นไหนกันแน่มีตั้งห้าสิบกว่าต้น
แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฝังดินอยู่ที่พบเป็นศพแรก
ใกล้ต้นมะม่วงไหมก็ใกล้ต้นมะม่วงก็ไม่รู้ว่าเป็นศพเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ก็มีอยู่คนเดียวแหละที่จะบอกทั้งหมดได้ก็คือตัวในไอซ์
ในไอซ์ไม่ยอมให้ข้อมูลเพิ่มอะไรเลยยอมรับสารภาพเฉพาะศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฆ่าฝังดินเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้ก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำระหว่างฝากขังใช่ค่ะดำเนินคดีนะครับ
ก็มีรายงานข่าวจากชุดสืบสวนนะครับว่าก็มีพยานที่เขาก็มาให้ข้อมูลอยู่เรื่อยนะครับ
มีข้อมูลล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าในไอซ์ ก็เคย ฆ่าแรงงานที่เป็นลูกจ้างในบ้านเป็นชาวต่างด้าว
ถูกยิงแล้วก็ฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงเหมือนกันอันนี้อีกข้อมูลหนึ่ง
อันนี้วันที่ในไอซ์ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับที่เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถไปนะครับ
ก็จะเป็นภาพสุดท้ายที่เราเห็นเขาตัวเป็นนะนะก่อนที่จะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ
มีพยานปากสำคัญคนหนึ่งมาให้ข้อมูลกับตำรวจ จนนำ เบาะแสไปสู่การงมหาในน้ำนะครับ
ในบ่อน้ำสองไร่ที่บ้านในไอซ์แล้วเจอโครงกระดูก
แล้วก็เจอหีบเหล็กที่มีโครงกระดูกอยู่ในบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์
อกจากนี้ยังมีข้อมูลสำคัญว่าในไอซ์เคยเล่าให้เพื่อนฟัง
ตอนที่อยู่ในเรือนจำตอนที่ถูกคุมขังดำเนินคดี
ก่อนจะออกมาเนี่ยนะฮะ นอกจากสองศพที่เขาฆ่า
แล้วอำพรางด้วยการถ่วงน้ำเอาไว้แล้วยังมีศพแรงงานผู้ชายเป็นชาวต่างด้าว
ที่ในไอซ์ฆ่าแล้วก็ฝังเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงหนึ่งศพ
โดยในไอซ์หรือว่านายอภิชัยนะครับได้ว่าจ้างแรงงานชาวต่างด้าวคนนี้
มาทำงานที่บ้านแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
อันนี้ตามที่เล่าให้เพื่อนในเรือนจำฟังแล้วตอนนั้นในไอซ์ก็พลั้งมือนะฮะ
ใช้ปืนยิงใส่นะครับคือยิงเข้าที่ขาเพื่อจะข่มขู่จนเขาบาดเจ็บ
อีกนัดหนึ่งตายฮะพอเขาตายแล้วก็เอาศพไปฝังใต้ต้นมะม่วง
อันนี้มีพยานที่เขาให้เบาะแสกับชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
แต่พยานปากสำคัญคนนี้ก็ไม่สามารถบอกได้ว่า
จุดที่ฝังใต้ต้นมะม่วงต้นไหน
คือเขาเคยบอกเรื่องโครงกระดูกผู้หญิงที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำ
อยู่ในบ่อน้ำอันนี้ไปงมหากันเนี่ยเจอ
แล้วดูต้นมะม่วงสิคะนี่ฮะในบริเวณบ้านในไอซ์
แต่ละจุดโอ้โหกระจายไปยี่สิบไร่ห้าสิบกว่าต้น
เราลองสแกนแบบ แบบคร่าว นี่นะต้นมะม่วงเนี่ยห้าสิบกว่าต้นนะครับ
นายอภิชัยนะครับ ตอนนั้นที่เล่าให้เพื่อนในคุกฟัง
ก็ไม่ได้เจาะจงว่าฝังไว้ตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วพยานคนนี้ก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ฆ่าแรงงานต่างด้าวฝังใต้ต้นมะม่วงนี้
เกิดก่อนการที่ในไอซ์จะมาเจอน้องกุ๊กกิ๊ก
แล้วก็จับยัดใส่หีบเหล็ก
แล้วก็เอาไปฝังดินนะครับหลังจากที่เขาเสียชีวิต
เกิดขึ้นก่อนจะเกิดเหตุฆาตกรรมอำพลางศพผู้หญิงสองศพ
คือไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้คุยแบบคุยโม้โอ้อวดคุยโวแน่นอน
เล่าให้เพื่อนในคุกฟังแบบว่าโอ้โห

พนักงานสอบสวนบอกว่าก็ต้องไปรวบรวมพยานปากต่างนะครับ
แล้วก็คงจะต้องไปรายงานกับทางผู้บังคับบัญชา
เพื่อให้พิจารณาว่าจะเอายังไงนะครับ
จะค้นหาต่อไหมถ้าจะค้นหาต่อ
จะทำยังไงในการที่จะหาพยานหลักฐานต่าง
การไปขอหมายค้นจากศาลนะครับ
เพราะว่าถ้าได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติม

ช่วงระหว่างฝากขังดำเนินคดี ครับ อืมนี่ค่ะแล้ว ก็ที่น่าสนใจก็คือทีมข่าวของเรา
คุณผู้ชมได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อนในไอซ์นะคะเคยอยู่ในเรือนจำกับในไอซ์
เคยคุยกับในไอซ์ในไอซ์เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของในไอซ์
แต่คนในเรือนจำไม่ค่อยเชื่อในไอซ์นะคะก็บอกว่าในไอซ์ขี่โม้บ้างอะไรบ้างจนในไอซ์โมโห
ก็ต้องแยกตัวออกไปอยู่เดียวคนเดียวไม่อยากจะทะเลาะกับใครคือชอบโม้ชอบพูดนู่นพูดนี่
คนหาว่าโอ๊ยไอซ์มันขี้โม้เป็นฉายาไปในเรือนจำเลยอะว่าไอซ์ขี้โม้
สักช่วงเท่าไหร่ปี ห้าห้าถึงหกหนึ่ง เนี่ยค่ะ อยู่ในเรือนจำแดนเดียวกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ใช่ค่ะถึงต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะเนี่ยค่ะคือก่อนจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเนี่ยค่ะ
ไอซ์ติดคุกในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วคนนี้ค่ะเขาอยู่ปี ห้าเจ็ด ถึง
ช่วงตรงกลางระหว่างที่ในไอซ์อยู่ในคุก

เขาบอกว่า ที่ไอซ์เล่าให้เพื่อนในคุกฟัง

เพื่อนเรียกว่าไอซ์ขี้โมเป็นฉายาค่ะ

แต่ตอนอยู่ในคุกไอซ์ขี้โมกับไอซ์กระโหลก

โอ้โหคุณบอกว่าฆ่าอย่างนู้นฝังศพแบบนี้ถ่วงน้ำแบบนั้น แต่ตอนนี้นี่สงสัย

คงจะบอกว่าโอ้โหที่ไอซ์พูดนี่จริงหมดเลย
นั่นน่ะสิเพื่อนของไอซ์คนนี้บอกว่า

ไอซ์เป็นคนนิ่งมีมุมส่วนตัวของตัวเอง
แต่ก็คุยด้วยนะคุยด้วยทีไร
ไอซ์ชอบอวดไงเพื่อนก็เลยไม่ค่อยคุยด้วย
คือชอบอวดแล้วเรื่องที่อวดมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรอวด
วดพฤติกรรมที่ทำกับเด็กทำกับผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ไอซ์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเล่าให้เพื่อนนักโทษฟังอย่างหน้าตาเฉยเลย
ตอนที่กำลังออกกำลังกายอะนะอยู่ที่ยิมใต้ถุนของเรือนจำอะนะคะ
เขาบอกว่าเขาเคยก่อเหตุข่มขืนนะครับเคยฆ่าเด็กผู้หญิงนะ
โม้ไปอวดเขาแบบนี้แล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเนี่ยเคยฆ่าผู้หญิงแล้วก็เอาเหล็กไปทับ
แล้วก็เอาร่างไปถ่วงน้ำไว้เพื่อนนักโทษด้วยกัน
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไงคุณภาคภูมิใครจะไปเล่าอย่างภาคภูมิใจว่า
ฆ่าคนนะถ่วงน้ำเขานะข่มขืนคนนะ
กลายเป็นเรื่องขำเรื่องโจ๊กในเรือนจำนะครับณตอนนั้นน่ะ
ทุกคนเลยเรียกว่าไอซ์ขี่โม่ไอซ์กระโหลกอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะไอซ์ก็โกรธเพื่อน ทำไมไม่เชื่อ
อาการของไอซ์ที่โกรธเพื่อนก็คือเงียบ เดินออกจากกลุ่ม

คุยถามว่าไอ้มึงมาคดีอะไรบอกคดีปืนคดีภาคคดีอะไรแบบเนี้ย
อ่าบอกโหคดีแบบนี้ใครก็เป็นกันมันก็เลยเล่ามาเลย
เอ้ยบอกเอ้ยเยอะกว่านั้นก็ไม่มีใครรู้ไม่ค่อยได้บอกใคร
แล้วมันก็เล่าโหมันไปเรื่อยเขาฆ่าแล้วเขาก็เอาเอา
เขาเรียกอะไรอะเอาประตูทับเนี่ยที่เขาเล่าเขาเล่าแบบนี้
ล่าฆ่าเอาประตูทับ แต่ข่มขืนเนี่ยข่มขืนเด็ก
ที่เขาคุยให้ฟังอะ เด็กเขาบอกว่าเด็ก อืม
แล้วก็เพิ่งมีข่าวไม่นานเนี่ยว่าพ่อแม่แจ้งความว่าเด็กอายุสิบสองหายไป
สองปีกว่าอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่เรื่องเดิม
นั่งนั่งสักพักเดี๋ยวก็เล่าเรื่องเก่า เล่าซ้ำอยู่งั้นอะ
เล่าจนทุกคนรู้ว่า เรียกมันไอ้ขี้โม้ไง เออ อืม เป็นฉายาไปเลย
ไอ้ขี้โมไอ้กระโหลกอำกันจนเมาอะรู้จักคำว่าเมาป่ะ เมาคือโมโหอะ อ่า
ไอ้ขี้โม้ไอ้ ไม่เคยเชื่อหรอกเมา ก็คืออารมณ์คือมันเล่าความจริง
แล้วเราทุกคนตีว่ามันโม้เนี่ย เราก็แห่มันไปมันก็เลยโมโหไง
เวลามันโมโหอยู่ข้างในคือมันเดินหนีมันไม่แสดงอาการจริงออกมา
คือคนออกกำลังกายอยู่นึกออกป่ะ น่าเหนื่อย แล้วก็เล่าไปทั้งที่
น่าเหนื่อยไม่มีอารมณ์ไม่มีเล่าเหมือนเรื่อง คนเล่านิทานหน้าตายังมีอารมณ์กว่าเขาเลยอะ
นึกออกว่ายังมีฟิลลิ่งใส่ไปอันนี้เล่าเหมือนกับเล่าเหมือนเรื่องธรรมดา
มันเรื่องธรรมดาเลย แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
เพราะเขาเล่าธรรมดามาก ออกกำลังกายไปเล่าไป
พอจนมีข่าวออกมาน้องกุ๊กกิ๊กตาย ในบ้านไอซ์ เพื่อนส่ง
เพื่อนส่งมาให้ดู รู้ยัง รู้อะไร ส่งมาให้ดู
อ้าวที่คุยกับกูเป็นเรื่องจริงเหรอ ที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือเรื่องจริงเหรอ อืม
ไม่ได้โกหกอะ คือไม่ใช่พี่คนเดียวที่คิด
ทุกคนที่ออกมานะแล้วดูข่าวนี้คิดเหมือนกัน
คือไอซ์กระโหลกนี่หมายถึงกระโหลกกะลาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ไม่เกี่ยวกับว่าเอามางมน้ำแล้วก็เจอกระโหลกศีรษะ
ตอนนั้นพักพวกในคุกเขายังไม่รู้หรอก คุยกันว่า ใช่ค่ะ
นายโดนคดีอะไรโอ้โหพอบอกฆ่าคนไอซ์บอกโอ้ธรรมดาอืม
ไอซ์เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนไม่เชื่อนี่ ตอนอยู่ในคุกก็ทำเป็นอวดเพื่อน
ในคุกแต่พอออกมาณตอนนี้พอมีหลักฐาน
พอตำรวจเข้าไปถามอีกรอบนึงครับเงียบเลยเออตอนนี้ไม่คุย
ตอนนี้เงียบไม่บอกอะไรเลยตำรวจบอกไม่ปริปากพูดเลยนะ
เนี่ยค่ะคือเพื่อนของไอซ์คนนี้นะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
พอตัวเขากับเพื่อนนักโทษพ้นโทษออกมาใช่ไหมคะ
มีเพื่อนนักโทษคนหนึ่งไม่มีญาติพี่น้องไม่มีงานทำ
หนึ่งในกลุ่มเพื่อนนักโทษก็เลยแนะนำให้รู้จักกับไอซ์ค่ะ
แล้วไอซ์ก็ชวนให้ไปทำสวนในบ้านของไอซ์ครับ
ทำได้ประมาณสองสามเดือนปรากฏว่าเพื่อนคนนี้โทรศัพท์ไปบอกว่า
มารับกลับหน่อยเพราะไปเห็นพฤติกรรมการเสพยา
และเหตุการณ์ที่มีพยานไปชี้จุดที่พบผู้หญิงถูกประตูเหล็กทับ
แล้วงมไปเจอกระโหลกเนี่ยค่ะที่บอกว่าชื่อในเอ็ม
ครับก็ทนไม่ไหวกลัวกันมากถึงขั้น
คือเพื่อนที่เคยติดคุกด้วยกันนะโทรหาเพื่อนว่าไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่กับไอซ์แล้วขณะผู้ชายด้วยกันเคยติดคุกมาด้วยกัน
ยังกลัวในไอซ์เลยอะขอกลับขอกลับบ้านไม่อยากอยู่บ้านไอซ์
ส่วนเรื่องศพใต้ต้นมะม่วงอะค่ะเพื่อนคนนี้บอกว่า
ไอซ์ไม่เคยเล่าให้ฟังนะคะแต่เคยได้ยินจากเพื่อนคนอื่น
บอกว่าไอซ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลังจากฆ่าคนเนี่ยนะ
ก็จะเอาศพไปถ่วงน้ำเอาศพไปฝังดิน
แต่ส่วนใหญ่จะฝังดินมากกว่า แปลว่าศพฝังดินต้องมีหลายศพ โอ้โห
อันนี้เพื่อนบอก เพื่อนนักโทษไม่ได้สนใจหรอกว่าไอซ์พูดจริงไม่จริง
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อไงก็เลยไม่ได้มีใครถามเพิ่มอะ
ว่าเอาเหรอฝังตรงไหนอะฝังกี่ศพอะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่คือไม่มีใครถามเพิ่ม ครับ
ไอซ์เล่าอะไรมาก็ฟังมาแค่นั้นนะคะ
เพราะว่าเคยคุยกันเล่นเล่นเขาบอกว่าถ้ามีก็มีบนบกอะ
ก่อนหน้าที่กูจะอยู่พูดอย่างนี้นะ
ถ้าหลังจากนั้นไม่มีเขาอะทั้งได้ยิน
ทั้งได้เห็นพฤติกรรม จนเขารู้สึกกลัว และอยู่ไม่ได้
บอกเฮ้ย มารับกูทีดิ โหอยู่ไม่ได้จริงๆเพื่อนอยู่ไม่ได้แล้ว
ยังไงก็อยู่ไม่ได้มารับเถอะ ไหนเล่ามาดิทำไมถึงอยู่ไม่ได้
มันจะฆ่ามึงเหรอบอกเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเดียวแต่อยู่ไม่ได้จริง
คือรู้แล้วว่าคนมันแบบ คนมันอยู่ไม่ได้จริงอาการมันออกเลยว่าอยู่ไม่ได้จริง
เหมือนคนมันหลอน เดี๋ยวยิงปืนเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวโวยวาย
แต่กับผู้ชายด้วยกันมันไม่ใช่กำลังนะ มันไม่ใช่กำลัง เออ เหมือนคนบ้า
เหมือนคนบ้าเสพยาแล้วเหมือนคนบ้าฤทธิ์ยาหลอน หลอน
วกกับผู้หญิงเนี่ยไม่มีแรงขัดขืนอยู่แล้วบวกกับมีปืนอยู่ในมือด้วย
เอาจริงนะผมว่าเขาไม่กล้ายิงคนโดยเฉพาะผู้ชายด้วยกัน
ไม่งั้นไอ้เอ็มตายไปแล้ว ระยะขนาดนั้นบอกว่ายิงเฉียวหูไปเลยโอ้ย
หลับหูหลับตาต่อให้เมาเหล้าทั้งขวดยังยิงถูกเลย
มันกะยิงขู่ไล่ให้ไป ไม่ได้กะยิงจริงหรอก
ระยะขนาดนี้ คนยิงปืนไม่เป็นยังยิงไม่พลาดเลย
เขาตั้งใจจะยิงขู่ให้ไปมึงไปเลยมึงรู้แล้ว
ตอนแรกมันคงจะคิดว่าให้งมเล่นคงไม่เจอหรอก
พอเจอขึ้นมาจริงไอ้เจ้าตัวมันก็คงตกใจ
ในเอ็มที่ให้ข้อมูลว่าเสพยากับไอซ์ไอซ์ให้ไปงมในบ่อน้ำ
บอกว่าถ้าเจอศพจะให้ศพละห้าพันไปเจอกระโหลกเอามาให้ไอซ์
ไอซ์บอกไม่มีตังค์ให้มีแต่กระสุนเอาไหมแล้วยิงเฉียวหูไปอะ
แล้วเอ็มก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำบอกว่า
ไอซ์ไม่กล้ากับผู้ชายด้วยกัน จะทำแต่กับผู้หญิง
แล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือไอซ์บอกเพื่อนในเรือนจำว่า
เวลาฆ่าคนส่วนใหญ่จะฝังดินมากกว่าถ่วงน้ำไง
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันจะมีศพอื่นฝังดินอยู่อีกหรือเปล่า
คือฝั่งดินเนี่ยเจอศพเดียวตอนนี้คือน้องกุ๊กกิ๊ก ใช่ไง
ที่เหลือเป็นโครงกระดูกมนุษย์ในบ่อน้ำซึ่งคาดว่าจะมีสองศพ

ทีนี้ถ้าเราจะลองไปไล่สืบดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าที่มีพยานมาให้ข้อมูลสำคัญกับชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
บอกว่าหนึ่งในศพที่ถูกฝังดินอยู่ใต้ต้นมะม่วงเป็นแรงงานต่างด้าวเป็นผู้ชาย
จากข้อมูลตรงนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปถามชาวบ้านในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนะฮะ
พื้นที่บ้านของในไอซ์บ้านในไอซ์อยู่สุดซอยนะครับ
ชาวบ้านคนนี้เขามีบ้านอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของในไอซ์
อยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะชาวบ้านคนนี้ เขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาบ้านในไอซ์
เคยมีคนงานเป็นคนสวนนะ แล้วก็มีแม่บ้านทำความสะอาดด้วย
ในไอซ์เคยมีคนงานทั้งหมดเจ็ดคนเจ็ดคนนี้แบ่งเป็นสองครอบครัวนะฮะ
ในเจ็ดคนเนี่ยคือผู้ชายห้าผู้หญิงสองแล้วเขาแยกเป็นสองครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งมีสามคนอีกครอบครัวหนึ่งมีสี่คน
แต่เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าทุกคนเป็นคนไทยทั้งหมดนะ
ไม่เคยเห็นคนงานในบ้านในไอซ์เป็นแรงงานต่างด้าว
หลายปีก่อนครอบครัวที่อยู่กันสามคนย้ายออกไปก่อน
แล้วย้ายไปอยู่ซอยเพชรเกษมสี่สิบห้าเพราะได้งานใหม่
ส่วนครอบครัวที่เหลือที่อยู่กันสี่คนย้ายออกไปเมื่อสี่ปีก่อน
ย้ายตามหลังมาเพราะว่ากลับภูมิลำเนา
หลังจากนั้นเมื่อคนงานเจ็ดคนนี้ออกจากบ้านในไอซ์ไป
เพื่อนบ้านที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เขาไม่เคยเห็นมีคนงานชุดใหม่เข้ามานะ
เพราะว่าทีนี้ในไอซ์เขาไม่จ้างมาแบบอยู่ประจำแล้ว
เขาจะจ้างมาทำงานแบบวันต่อวัน
จ้างคนงานที่มารับจ้างแถวนี้นี่แหละแถวระแวกที่หาได้
ก็เป็นคนไทยแถวนี้ทำงานแบบวันต่อวัน
อยากให้ทำอะไรก็จ้างมาทำนะครับ
ระหว่างที่คนงานเดิมเจ็ดคนอยู่ที่บ้านในไอซ์
ก็ไม่เคยได้ยินแบบเสียงปืนดังเสียงทำร้ายเสียงทรมานนะ
ถ้าจะมาดังช่วงจริงแบบมีเสียงปืนดังเสียง เกรี้ยวกราด
เอาเรื่องกับคนนู้นคนนี้เนี่ยคือเพิ่งสองปีหลังนี่แหละช่วงสองปีหลังนี่แหละ
ในไอซ์ชอบยิงปืนอยู่ในบ้านแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ไม่เห็นไง
เขาก็ไม่รู้ว่ายิงอะไรบ้าง รู้แต่ว่ามีเสียงปืนดังในบ้านเนี่ย

ที่เคยเห็นอยู่ประมาณเจ็ดคน ประมาณเจ็ดคนแต่เห็นมานานมาหลายปีแล้วนะครับ
แต่คนแรกสองคนสามคนเห็นเขาไปย้ายไปอยู่ซอยอื่น
แต่อีกสองสามคนนี้ก็ได้ยินในข่าวว่าเขาไปอยู่ที่อื่นเราก็ไม่ได้ไปสูงสิงหรืออะไรเขา
เคยมีมีคนงานเป็นคนต่างด้าวไหมฮะ
ไม่เคยมีไม่เคยมีตั้งแต่มาเจอนี้ไม่เคยมี
ส่วนมากจะเป็นคนคนไทยเป็นคนไทยทั้งหมดเลย

เราเคยได้ยินแบบเขามีไอ้มาทะเลาะมาข่มขู่คนงานเขาบ้างไหม
ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยมีอย่างนั้นฮะไม่เคยมี
แต่ว่าเขาไม่เคยมาตรงนี้ด้วยนะอยู่ธรรมดาไม่เคยมีเขาทะเลาะอะไรกันเลยนะ

ก็อาจจะต้องไปไล่หาเจ็ดคนนี้ใช่ไหม

อยู่แถวนั้นก็มีแถวบ้านในไอซ์กลับต่างจังหวัดไปก็มี
ก็ต้องไปไล่หาข้อมูลดูนะคะ